คำก็น่ารักสองคำก็น่ารักเดี๋ยวพักความอิจฉาแป๊บนึงนะคะ
ต่อกันที่เรื่องราวของนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างแซมมี่คาเวลค่ะ
ซึ่งเธอก็ออกมายอมรับเลยว่าเดือนนึงเนี่ยใช้เงินไม่เกิน ห้าพัน บาทจริงๆนะคะ
ใครจะไปคาดคิดคะว่านางเอกสาวสุดเซ็กซี่อย่างแซมมี่คาเวล
จะยอมใช้เงินเพียงเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับด้วยตัวเองว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
ซึ่งเป็นข้อตกลงกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะที่อยากจะฝึกให้มีวินัยในการใช้เงิน
เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเก็บเงินในอนาคต
โดยสาวแซมมี่เผยว่าตอนแรกก็รู้สึกอึดอัด
แต่เมื่อลองคิดทบทวนทุกครั้งก่อนใช้เงินก็เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น
จนตอนนี้ก็ติดนิสัยการใช้เงินแบบประหยัดไปซะแล้วด้วยค่ะ
คือจะมีเงื่อนไขจากผู้จัดการอะไรอย่างนี้แบบว่ากลับบ้านเลยเวลา
เราได้เก็บเงินเพราะว่าส่วนที่หักไปก็คือก็อยู่ในบัญชีเราอยู่ดี
แต่แค่อยู่ในบัญชีที่ไม่ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเป็นคนซื้อของจุกจิกไม่ได้ซื้อแบบเป็นชิ้นใหญ่

มันมันเฮ้ยทำไมเงินเก็บแบบยังมีอยู่เท่านี้ยังไม่เพิ่มอะไรอย่างนี้
ก็เลยเป็นมาตรการของผู้จัดการ
ก็เป็นปีแล้วนะจนจนรู้สึกว่าแบบชินแล้วอะไม่ไม่รู้สึกว่ามันคือกฎอะไรคือ
แรกก็แบบอึดอัดเหมือนกันนะแต่พออยู่ไปเรื่อยแล้วก็ดีขึ้น
ใช่ มันทำให้เราคิดมากขึ้นนะคะ
คิดว่าแบบเราจะซื้ออะไร เราซื้อดีไหมมันจำเป็นไหมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นผลดีค่ะเป็นผลดีคือวันหนึ่งพอพอเราเราได้ใช้เงินมากกว่านี้
มันก็จะมันก็จะติดความความคิดอะไรพวกนี้เอาไปใช้ด้วยค่ะ